ข่าวใส่ไข่สด

กำลังฟังคุณพูดถึงเพลิงบุญกันอยู่

พริกพริกร้อยเม็ดพี่มดเหมาะการแสดงเป็นน้องเริงนะคะ

คุณตอนที่ภาคแรกคุณได้เกี่ยวข้องไหม

อืมเป็นใครวะชื่อจริง

มันเป็นละครที่เป็นอาถรรพ์ด้วยหรือเปล่าใช่ไหม

ก่อนจะจบแล้วก็หน่อยมาแทน คือเก๋
ไปเล่นได้ประมาณไปถ่ายได้สองคิว

เก๋ก็ปิดไฟเปิดไฟปิดไฟเปิดไฟแกล้งผม
วันรุ่งขึ้นไปชนบุรี

ขับรถเข้าไปในบ้านข้าง พอหลังจากนั้นอีกสองวัน
ผมก็ไปนอนอยู่ที่บ้าน

ไปปิดไปเปิด ไปแกล้งผม
คุณเก๋วิทักษ์จากเรื่องเพลิงบุญนี่แหละ
คุณกลัวไหม โคตรกลัวเลยพี่บอกว่ากลัวไหม กลัวมากหนุ่มแอปอีกแล้ว

สางพ่อหนุ่มน่ากลัวกว่าผี แต่หลัง
บาดใจฉันจะอ่านอักษรย่อให้เธอฟังเธอ เออ เหรอเธอจะไม่ พูดว่าคน โกหกนะเธออยากฟังอะไรเธออยากฟังอะไร ฟังแล้ว บาดใจ เชิญครับอยากฟังมาก เลย แกนี้แกนี้ เรื่องนี้เรื่อง อยากฟัง อักษรย่อ เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเวลาหมด ช็อกกี้
ห้ามร้องเพลงละครดัง อะไรวะ
ไม่ได้เลยเอา ถ้าเขาบอกว่าแดดเนี่ยแดดที่ร้อนอยู่ตอนนี้
คือสิ่งที่คู่กับเมืองไทยความเผ็ดความแซ่บ
ก็อยู่คู่กับวงการบันเทิงไทยเช่นกัน
ล่าสุดมีข่าวหลุดกระช่อนจากกองละครเรื่องหนึ่ง

ก็จะไปรู้ไหมถ้าจะถามฉันทำไมเรื่องทำไมเรื่องอะไร

มันหนุกมันหนุกตอนเดานี่แหละ
เมื่อมีการเปลี่ยนตัวคนร้องเพลงประกอบละครกระทันหัน
เพราะมีรายการคุณขอมาว่าไม่ปลื้มคนร้องคนเดิมนะ
เนื่องมาจากน้องคุณหนูที่ร้องเพลงประกอบละครเนี่ย

ดันไปสะเทือนใจนางร้ายเถอะ
เพราะนางร้ายแซ่บคนนี้เคยมีเรื่องราวแบบว่า
ลมลันพันตัว กับคนในครอบครัว

แบบว่าด่วนส่วนคุณหนูน้องคุณหนูเสียใจหนักมากเพราะตั้งใจกับงานนี้สูงมาก

น้องคุณหนูนักร้อง

ใครวะแองจี้ นักร้องคุณหนู ใครวะ ไม่รู้ นี่เป็น แองจี้แอปอีกแล้ว แองจี้แอปอีกแล้ว เงาอา

พี่เหมียวเขียนมาแล้วพี่เหมียวเขียนมาแล้ว ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง